มาเริ่มที่เรื่องของคุณตูนกันหน่อยนะครับ

คุณตูนก็ยังคงวิ่งอยู่วันที่สามสิบแปดแล้ว

สุพรรณบุรีบ้านเกิดคนต้อนรับอบอุ่น

เพราะว่ามันทะลุหกร้อยล้านไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน

ซึ่งก็เริ่มวิ่งอยู่ที่ศรีประจันทร์

การบริจาครับเงินต่างของประชาชน

ชาวบ้านก็ไปรอตามจุดต่างเป็นระยะนะฮะ

ของการวิ่งวันที่สามสิบแปดของโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศครับ

คณะออกวิ่งจากจุดสตาร์ทตั้งแต่ตีสาม

โมงเช้าก่อนจะวิ่งต่อไป

ตลอดเส้นทางอย่างที่เห็นคุณผู้ชมดูเอาละกันนะฮะ

จังหวัดสุพรรณบุรีรอต้อนรับอย่างเนื่องแน่นครับ

แล้วก็รวมทั้งให้กับคณะวิ่งด้วยนะครับ

นักเรียนแล้วก็พยาบาลของโรงพยาบาลศรีประจันทร์

อดีตเลขาธิการพรรคชาติไทยก็เป็นถิ่นอยู่แล้วเนาะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ไปกล่าวต้อนรับ ซึ่งจุดนี้ก็มีผู้ร่วมบริจาค แค่จุดเดียวนะ
แต่ที่จุดเช็คพอยที่สองยังมีสิทธิ์เก่าสวนกุหลาบ
เช่นเดียวกันกับคุณตูนนี่แหละนะฮะ

ไปยืนรอต้อนรับคณะวิ่งและคุณตูน

คุณกัณพัฒน์คุณตั๊กบริบูรณ์

นักแสดงรุ่นใหญ่ก็ไปคุณสุชาพงศ์วิไลนะฮะ
ไปร่วมขี่จักรยานตามท้ายกระบวนวิ่ง

ทีมข่าวของเรารายงานมาคุณตูนเริ่มวิ่งเซตที่สามแล้วนะครับก็ยังคงให้กำลังใจกันต่อไปกับการวิ่งของคุณตูน